มาดูเรื่องราวดังในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ในโซเชียลเขามีการแชร์คลิปนี้นะครับ
เป็นการทำหน้าที่ของตำรวจในการเข้าไปจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่ง

ปรากฏว่าทั้งกดลงกับพื้นทั้งล็อกตัว
แล้วก็คนในโลกโซเชียลบอกทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
การทำหน้าที่ของตำรวจครั้งนี้
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ ถ่ายเลย ถ่ายเลย ยุ่งกับผมไหม ถ่ายรูป อ๋อถ่าย
ไปแล้ว คนไม่

เกี่ยวอะไรอะ เอาดิ กูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็ออกไปสิ บ้านผมอะ อยู่ได้ไง ผมเสียหายไม่รับผิดชอบ เด็กนอน
นี่แหละครับคลิปเหตุการณ์ที่ตำรวจร่างใหญ่นายนี้นะ
เข้าไปจับเวียงจับทุ่ม

คลิปนี้คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในจังหวัดสุรินทร์เมื่อหลายวันก่อนนะครับใน
คลิปจะเห็นว่าตำรวจมีปากเสียงกับประชาชนอย่างรุนแรงก่อนเข้าไปล็อกตัวเหวี่ยงตัวแล้วก็จับชายคนหนึ่งกดลงกับพื้น
ผู้โพสต์ระบุข้อความบอกว่าแบบนี้ได้หรอครับ
ขอความคิดเห็นผู้ที่มีความรู้หน่อย
ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิตำรวจว่าทำเกินกว่าเหตุ
แต่บางคนก็บอกว่ายังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ตำรวจอาจจะมีเหตุผลที่เพียงพอก็ได้

บางทีเราดูคลิปในโลกโซเชียลเราก็ต้องระมัดระวังนะ

แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ตรงที่เราได้ดูมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าผมคือตำรวจอ้วนในคลิปครับ
มีอะไรสงสัยสอบถามผมได้โดยตรง
พร้อมกับอธิบายว่าผู้ก่อเหตุนำถังดับเพลิง
ฉีดเข้าไปในร้านค้าชุมชน
ที่ร้านค้าชุมชนเขาไม่ยอมให้ผู้ก่อเหตุ
เซ็นเบียร์ไว้ก็คือติดเงินไว้ก่อน
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุพอเอาถังดับเพลิงไปฉีดที่ร้านค้าชุมชน
แล้วก็หนีกลับมานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนสบายใจเฉิบเลยนะครับ

ตำรวจพยายามจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาพูดคุย

ขณะนั้นผู้ก่อเหตุเองก็ขู่ว่ามีอาวุธปืนด้วย
ดังนั้นการจะเข้าไปจับกลุ่มบุคคลที่ไม่ให้ความร่วมมือ
จับด้วยดีไม่ได้ก็ต้องใช้มาตรการแบบนี้
ครับขออภัยถ้าทำให้แตกตื่น
เคสนี้แม่ของผู้ก่อเหตุยอมชดใช้ค่าเสียหาย
และยอมไปทำความสะอาดให้กับร้านค้าชุมชนแล้วนะครับ

ที่เขาแสดงความคิดความเห็นตำหนิตำรวจอ้วนรายนี้

แล้วก็ตัวตำรวจอ้วนอะไรนี้ก็ตอบไป

บอกว่าผมเข้าใจผมยอมรับผิด
ผมจะพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงเท่านั้น
ผมก็ลูกผู้ชายครับทำผิดก็ยอมรับผิดครับ
ผู้บังคับบัญชาจะลงโทษอย่างไรก็จะน้อมรับ
ขอบคุณที่สั่งสอนผมครับ

บอกว่าตอนแรกก็คุยดีแต่ไม่เห็นมีคลิปเลย
พอเข้าไปบริเวณบ้าน

จะเอาปืนมายิงตำรวจคนบางประเภทคุยดีด้วยก็ยากนะครับ
พอช่วงคุยดีไม่มีคลิปมาเผยแพร่
พอช่วงผมไปจับผู้ชายคนนี้ทุ่มจับคว่ำ
มีคลิปมาเผยแพร่นะฮะ
ก็ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยเขาก็บอกแบบนั้นนะครับ